กับทีมชาติไทยนะครับในการเดินทางไปป้องกันแชมป์
ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะครับอย่างน้อยเราต้องเป็นที่หนึ่งหรือที่สองของกลุ่มให้ได้นะครับเพื่อเข้าสู่รอบรองแล้วก็กลุยทางเข้าสู่รอบชิงต่อไปนะครับเกมแรกไม่ใช่งานง่ายนะครับเจอกับอินโดนีเซียซึ่งพวกเขานั้นถูกฟีฟ่าแบนมาสองปีแต่ว่าปีครึ่งก็กลับมาแข่งขันได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความพร้อมที่พวกเขานั้นเตรียม
มาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะไม่เข้มข้นมากแต่ของเรานั้นก็มีเกมกับทางออสเตรเลียนะครับ
ทำให้ร่างกายค่อนข้างอ่อนล้าก่อนจะอาศัยประสบการณ์แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนะครับ
ทีมเวิร์คที่ดีกว่าเอาชนะไปได้ครับ ดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับ
ทีมไทยมาในชุดสีน้ำเงินครับซึ่งสื่อในฟิลิปปินส์ก็ตีข่าวเลยนะครับว่า
การเดินทางมาครั้งนี้นอกจากการป้องกันแชมป์แล้ว
แชมป์นี้เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
อินโดสกัดมาแล้วใครจะไปคิดว่าพีรพัฒน์โนชยายิงลูกนี้เข้าครับโอ้โห
กองหน้านี่คิดแล้วคิดอีกนะครับจะยิงจังหวะนี้
แต่ว่าพิรพัฒน์นั้นยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ
ดูอีกครั้งนะครับมุมนี้ ความขยันของศิโรจน์ ฉัตรทองนะครับ
ตามไปไล่บี้บอล กลายเป็นสกัดมาเข้าทางปืนของพีรพัฒน์เลยครับ
ผู้เล่นของอินโดนีเซีย ห้านาทีนะครับนำหนึ่งศูนย์
จากนั้นครับก็ยังบุกดีกว่านะครับ ก่อนจะมาตื้อๆนะครับ
ในช่วงหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำแล้วก็หนีเป็น สองศูนย์ นาที สามสิบหก นะครับ
เข้าสู่ช่วงเศษส่วนสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับจากธีรศิลป์แดงดากัปตันทีมในชุดนี้นะครับ
จิ้มลูกนี้เข้าไปนำสองศูนย์ สี่สิบห้านาทีแรกแต่ว่าเปิดมาครับโอ้โห
นาที ห้าสิบสาม ครับ ริกกี้โปร่านะครับผ่านบอลให้กับโบอาสซาลอสซาศูนย์หน้ากัปตันทีม
มงให้กับอินโดนีเซียไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับ ประกบห่างนะครับ
เขาก็แต่งจังหวะแล้วเปิดจนได้ครับ กองหลังก็ประกบไม่ติด
แต่ลูกนี้ครับยืนมองแล้วปล่อยให้เขาเปิดแล้ว
เปิดกลายเป็นดีครับโหม่งนี้สองสองครับงานเข้าเลยครับ
อีกสามนาทีต่อมา อินโดตีเสมอได้ครับ
ได้เฮนะครับแฟนๆของอินโดนีเซีย เป็นประเทศที่ หลงไหลในกีฬาฟุตบอลมากครับ
ไทยมาบี้อีกครั้งครับแล้วก็ขึ้นนำ สามสอง ครับ
จากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมครับธีรทรลงมานะครับ
เป็นสำรองจ่ายบอลให้กับทางสหรัฐ
แล้วก็ธีรสินแดงดาครับจบลูกนี้ไป
ประตูที่สองของเขานะครับในเกมนี้นาทีเจ็ดสิบเจ็ด
ลูกนี้เซตเหมือนซ้อมเลยนะครับเพราะว่า
อินโดนีเซียนั้นหลงทางไปแล้วนะครับในจังหวะจ่ายย้อนกลับหลังมา
แล้วก็เจียนอยู่เจียนไปเกือบโดนตีเสมอนะครับ
ทีมไทยแต่สุดท้ายครับมาได้ประตู
ปิดกล่อง สี่สอง ครับธีรศิลป์แดงดานะครับก็ทำให้เขานั้น
ยิงรวม สิบสอง ประตูนะครับ รั้งดาวซัลโวอันดับสองตลอดกาลในรายการอาเซียนคัพ

เป็นรองเพียงแค่ประวุฒิศรีมาคะที่ทำได้สิบสี่ประตูครับ
แฮทริกของธีรศิลป์พาทีมเก็บสามคะแนน
ดูสถิติกันหน่อยนะครับทีมชาติไทยครองบอล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สี่สิบสอง นะครับ
โอกาสยิงทีมไทยสิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งแล้วก็ได้สี่ลูกนะครับ
ที่อินโดนีเซียมีโอกาสยิงเก้าครั้งเข้ากรอบห้าครั้งแล้วก็เตะมุมฝั่งละสี่ครั้งเท่ากันครับ
หลังเกมพี่ซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็พอใจครับที่ลูกทีมนะครับ
สามารถเก็บสามแต้มได้ตามเป้าแต่ว่าแนวรับมีข้อผิดพลาดแล้วก็เสียสองประตูก็คงต้องมีการติติงกันหน่อยนะครับ
พร้อมกับแสดงความยินดีกับธีรศิลป์แดงดาที่ทำประตูได้ สิบสอง ลูกเทียบเท่ากับสถิติของตัวเขาเองนะครับสมัยที่เป็นนักเตะนะครับ
ไม่ใช่ง่ายวันนี้อินโดนีเซียก็มาได้ดีฉะนั้นการที่เขาไม่ได้เล่นแมตช์นานาชาติมาเกือบสองปีเนี่ย เขาพร้อมวันนี้เขาเล่นด้วยความกระหาย
จริงๆแล้วเรานำไป สองศูนย์ แล้วคิดว่าไม่มีอะไรนะครับ แต่เขากลับมาสร้างความกดดันให้กับเรานะ
นะต้องชื่นชมอินโดนีเซียเหมือนกันเขาโหม่งสองลูกนะครับเป็นประตู
ฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในเกมรับของเรานะครับ
แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่สามแต้ม
ครับ ครับก็ดีใจครับแต่ว่าสามลูกที่ยิงได้

ที่ได้มันสำคัญกว่า นัดนัดเนี้ยสาม
แต้มมันสำคัญกว่าจริงเพราะว่าเพลงมันเป็นนัดแรกของทัวร์นาเมนต์ด้วยมันไม่ง่ายอยู่แล้ว ก็
ก็ดีใจที่ทีมได้สามแต้ม วันนี้
คู่นะครับในกลุ่มของไทยนะครับฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์นั้นเสมอกันศูนย์ศูนย์
ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับ
เพราะว่านัดต่อไปครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับทีมไทย
เจอสิงคโปร์นะครับ สิบห้านาทีสามสิบนาที
แล้วก็อินโดนีเซียครับจะเจอกับฟิลิปปินส์เวลาหนึ่งทุ่ม
นะครับนี่ก็คือเวลาตามบ้านเรานะครับ
ติดตามกันได้นะครับเชียร์ทีมช้างศึกทีมชาติไทยครับ